สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้หลังจากรายการขีดเส้นใต้ ออกอากาศไป
ซึ่งพูดกันเรื่องการแก้ปัญหา ราคายา เรื่องการแก้ปัญหาการบริการของโรงพยาบาล
ทั้งของรัฐและเอกชน
ท่านก็บอกว่า อยากให้ ทีมงานหรือผมไปดูตัวอย่างของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
คือโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ซึ่งอย่างที่บอกก็คือเป็นโรงพยาบาลที่ออกจากระบบราชการ
ตอนนี้เป็นองค์การมหาชนเขาประสบความสำเร็จมากครับ
เขาขยายจากโรงพยาบาลตอนแรกๆสามสิบห้าเตียง เดี๋ยวนี้เป็นสามร้อยกว่าเตียงแล้ว
การขยายตัวอย่างนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าเรื่องใหญ่คืออยากให้ไปดูว่า
เขาบริหารจัดการยังไง ค่าตรวจค่ายาที่นั่นจึงถูกกว่าที่อื่น
ที่จริงก็มีรายการโทรทัศน์หลายรายการไปทำเรื่องนี้แล้ว
พอหมอตรวจเสร็จก็บอกกระซิบบอกหมอว่าให้เขียนใบสั่งยา
ผมจะไปซื้อยา จากร้านขายยาข้างนอก หมอก็ติงขึ้นมาบอก
ราคายาของโรงพยาบาลนี้ถูกกว่า ร้านขายยาข้างนอกครับ

ราคายาในโรงพยาบาลบ้านแพ้ว
ถูกกว่าราคายา
ที่ร้านขายยาข้างนอกเออเป็นไปได้ยังไง

การบริหารจัดการจัดระเบียบดีมาก

ใช้ระยะเวลาพอกับที่
รอเจอหมอโรงพยาบาลเอกชนไม่นานครับ
เราเนี่ยได้ยินชื่อโรงพยาบาลบ้านแพ้วมานานแล้ว
รายการโทรทัศน์หลายรายการเคยไปทำเป็นสารคดีมาออกอากาศ
เคยไปสัมภาษณ์ใครต่อใครมาออกอากาศ
ผมเนี่ยอยากสัมภาษณ์แต่ว่าเพราะเอิญว่าวันนี้ผู้อำนวยการ
ท่านติดธุระสำคัญเอาไว้วันหลัง
แต่ว่าประเด็นเรื่องของโรงพยาบาลบ้านแพ้วทั้งเรื่อง
ราคายาที่ถูกการบริหารจัดการที่เป็นระบบระเบียบเนี่ย
ผมว่าหน้าที่รัฐมนตรีสาธารณสุข คุณอนุทิน จะเอามาเป็นตัวอย่าง
ลองไปปรับใช้ดูซิว่าเอ๊ะทำไมบ้านแพ้วทำได้
แล้วโรงพยาบาลที่อื่นทำไมทำไม่ได้
จะว่าเป็นโรงพยาบาลเล็กก็ไม่เชิงเพราะว่าเดี๋ยวนี้ขยายขึ้นมา
เป็นสามร้อยเตียงแล้ว ที่สำคัญคือเขาออกนอกระบบเป็นองค์การมหาชน
องค์การมหาชนเนี่ยต้องเลี้ยงตัวเองนะครับ
คิดค่ายาก็ถูก อ้าวแล้ว แล้วเขามีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนยังไง
จึงอยู่ได้ อันนี้น่าสนน่าสนใจมาก อีกทั้งไปดูซิว่า เขาบริหารจัดการยังไง

ที่จริงเนี่ยผมว่ารุ่นคนที่ติดตามรายการนี้คงได้ยินชื่อโรงพยาบาลบ้านแพ้ว มานานแล้วล่ะเอา
ผมขอเอาเรื่องราวของโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาฉายซ้ำอีกทีหนึ่ง
โรงพยาบาลบ้านแพ้วตั้งขึ้นปี สองพัน
ตั้งขึ้นโดยชาวบ้านแถวนั้นล่ะแถวสมุทรสาครเขารวมตัวกัน

ทั้งร่วมกันบริจาคเงินกำลังทรัพย์กำลังกายกำลังใจ
ร่วมกันก่อสร้างโรงพยาบาลนี้ขึ้นมา
เนื้อที่ก็เก้าไร่กว่า
ผู้อำนวยการคนแรกคือคุณหมอสุมนแก้วปิ่นทอง
ท่านก็ขยันขันแข็งมากได้พัฒนาจนเป็นโรงพยาบาลชุมชน

ตอนแรกนี่มีขนาดเตียงสิบเตียง
ขยายมาเป็นขนาดสามสิบกว่าเตียง
พอมาถึงยุคที่เขาปฏิรูประบบราชการ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึงปี ปี สองพัน
จำได้ไหมครับตอนนั้นมีวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น
ที่เราเรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้ง
รัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขก็เลยมีนโยบาย
อยากให้โรงพยาบาลไหนที่

ให้เปลี่ยนเป็นนอกออกนอกระบบ

คือไม่ต้องใช้งบประมาณของรัฐทั้งหมด
เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบบริหารจัดการ
พอมาถึงวันที่ยี่สิบสองมิถุนา

ได้แก้ไขชื่อโรงพยาบาลเป็น
โรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน
ก็มีพระราชกฤษฎีกามีผลบังคับใช้ ให้โรงพยาบาลบ้านแพ้วออกนอกระบบ
โรงพยาบาลบ้านแพ้วเนี่ยตอนนี้ มีผู้ป่วยนอก
คือคนที่ไปหาหมอแล้วก็กลับเนี่ย เกือบ สองพัน คนต่อวัน
มีผู้ป่วยในจำนวนสามร้อยคนต่อวัน มีบุคลากรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คน
ฉะนั้นเป็นโรงพยาบาลที่ถือว่าเป็นแบบอย่างน่าสนใจมากว่า ราคายาเนี่ย
ถูกกว่าไปซื้อร้านขายยาข้างนอกไม่น่าเป็นไปได้
เออพูดเรื่อง ราคายา ที่จริง มาตรการของกรมการค้าภายในที่ออกมาคราวนี้
นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ จะเอาเรื่องราคายา ไปดูว่าราคายาเป็นสินค้าที่ควบคุม
ต้องแจ้งราคาต้นทุนด้วย ต้นทุนที่ผลิตราคายาเนี่ย กล่องหนึ่งเท่าไหร่
คุณขายเท่าไหร่ ขายให้โรงพยาบาลเท่าไหร่ โรงพยาบาลไปคิดเอากับ ผู้ป่วยเท่าไหร่
อันนี้เรียกว่าต้องแจกแจงต้นทุนหมดตั้งแต่ออกจากโรงงาน
เพราะว่าถือว่าเกาถูกที่คันแล้วครับ
ราคายาในบ้านเราเนี่ย เป็นราคาที่กำหนดเอาตามใจชอบ ของโรงงานผลิต
แล้วก็ใช้ถือว่า เป็นการ เป็นตลาดเสรีแข่งขันทางการค้า แข่งกันเองในเชิงการตลาดว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ที่สำคัญก็คือว่ามันไม่อย่างนั้นนะสิ
เขารวมหัวกันกำหนดราคายาให้มันแพงตั้งแต่ออกมาจากโรงงานผลิต
โรงงานยาในบ้านเรามีไม่กี่เจ้าหรอกครับ เขาจับมือกัน แล้วก็ผลิตยาออกมา แล้วก็จับมือกันขายแพงๆ
ประชาชนไม่มีอำนาจต่อรองหรอกครับ
โอ้ยรุ่นผมสมัยเด็กๆเนี่ยจำได้เลยว่า เวลาเซนขายของที่ ไปต่างจังหวัดเนี่ย
เซนขายยาจะอยู่ดีกินดีกว่าเพื่อนพักโรงแรมดีๆ กินอาหารดีๆ ตกดึกก็เข้า
ในคลับดีๆ เพราะว่า มีรายได้ดีครับเซนขายยาเนี่ย
ทำไมมีรายได้ดีล่ะครับก็เพราะว่า กำไรจากร้านจากราคายาเนี่ยมันสูง
เจ้าของบริษัทจึงจ้างเซลล์ขายเนี่ย ราคาแพงๆชักเปอร์เซ็นต์ให้ราคาแพง
คนไทยก็ซื้อยาแพงกันมาตลอด ซื้อยาแพงกันมาตลอดไปเปรียบเทียบกับที่อื่นเถอะ
ยาบ้านเราเนี่ยแพงมาก เพราะแล้วแต่ โรงงานผลิตเขาจะกำหนดเอา
ฉะนั้นวันนี้ เมื่อกรมการค้าภายในลุกขึ้นมา ประกาศ ให้ยาเป็นราคาควบคุม
แล้วต้องแจ้งราคาต้นทุนด้วย แล้วถ้าแจ้งเท็จ ติดคุกนะครับ
โดนปรับนะครับ อันนี้ถือว่าอย่างที่บอกแล้ว

แก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างถูกจุด อีกเรื่องหนึ่งที่แฟนๆรายการ ถามมา
เรื่องหมอสั่งยา
ให้กับคนป่วยมากเกินเหตุ จริงอยู่ครับยาบางส่วนเนี่ยยาฆ่าเชื้อ
ต้องกินให้หมดแต่ว่ามียาอีกเยอะ
กลับมาแล้วกินไม่หมด กินไม่หมดทำยังไงฮะ
พอเราหายแล้วยาก็เหลือ ไปหาหมออีกทีนึงสั่งมาอีก
ยาก็เหลืออีก มีคำถามเยอะครับว่า
หมอสั่งยาเกินความจำเป็นเพราะอะไร
บางคนตั้งข้อสังเกตว่าอ๋อ หมอเอาใจเซลล์ขายยา
หมอเอาใจโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลมีกำไรกับราคายานี่แหละมากที่สุด
สั่งให้เยอะไว้ คนไข้ก็ได้รับยาเกินความจำเป็น
จำได้ไหมครับสมัยก่อนมีอยู่พักหนึ่ง เขาต้องการจะกวาดล้างยาเก่า
เขาจัดโครงการเอาไข่ เอายามาแลกไข่ เอายาแลกไข่
ตระเวนไปตามบ้านเลยใครมียาเหลือ ที่กองกองกองเก่าอยู่ที่ไปหาหมอเยอะ
เอามาแลกไข่ เห็นไหมครับว่า
ถ้าหมอจ่ายยาแพงจ่ายยามากเกินเหตุ
นอกจากว่าแพงโดย โดยเปล่าประโยชน์แล้วเนี่ยจ่ายมากเกินเหตุ
บางทีก็ตั้งเป้าไปจากโรงพยาบาลว่าหมอคนหนึ่งเวลาจ่ายยา
จะต้องจ่ายยา ให้ตามยอดที่กำหนด
ฉะนั้นคนไข้ก็ต้องรับยาเกินความจำเป็น
เป็นหวัดเป็นอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยาอะไรต่อยาอะไร
หอบกลับบ้านกันมาว่าอย่างนั้นเถอะ
และนี่คือขีดเส้นใต้ ของเที่ยงวันนี้ครับ
เคยมีฮะเคยมีเขาเคยจัดโครงการเขาใช้ทรโคงไปตามบ้าน
ใครมียาเก่า ยาเหลือใช้ยาที่ไม่ได้กินเอา

บางทีมีหลายซองนะ เยอะเลยนะขอบ

นำตัวอย่างดีๆของโรงพยาบาลบ้านแพ้วมาให้ติดตามกัน